กันเรื่องนี้หน่อยก็เป็นความทุกข์ของครอบครัวนี้ที่เขายังกังขา
แล้วต้องการคำชี้แจงจากทางโรงพยาบาลนะคะคือ
คือผู้เสียหายไปร้องทุกข์กับทนายตั้มค่ะ
บอกว่าพ่อรถชนต้องผ่าตัดสมอง

ตอนแรกเนี่ยให้นำชิ้นส่วนกระโหลกกลับไปแช่ตู้เย็นที่บ้านค่ะ

นี่คือตอนที่เกิดเหตุนะคะ
วันที่ ยี่สิบเอ็ด กุมภาพันธ์ ตอน สิบสี่นาฬิกาห้าสิบเจ็ดนาที

แล้วก็ถูกนำตัวส่งไปรักษาที่โรงพยาบาลเอกชนแห่งหนึ่งที่สมุทรปราการ

ลูกสาวเนี่ยมาร้องทุกข์กับทนายสิทธานะคะ

ซึ่งเลือดข้างในสมองจนพ้นขีดอันตราย
ในวันนั้นยื่นชิ้นส่วนกระโหลกขนาดเท่าฝ่ามือ

บอกอะเอาไปแช่ไว้ที่บ้านแช่ไว้ที่ตู้เย็นที่บ้าน คือนี่คือพ่อยังไม่ได้เสียชีวิตนะฮะแต่มีชิ้นส่วนกับเนื้อเยื่อของ ให้เอาไปเก็บไว้ให้ไปแก้เก็บไว้ในตู้เย็นที่บ้านเดี๋ยวจะ

แต่ปรากฏว่าญาติญาติพอได้ยินอย่างนี้คือ

พอหมอได้ยินว่าญาติเอาชิ้นส่วนกระโหลก

ก็ตกใจบอกให้เอากลับมาทันที
ก็เลยมีปากเสียงกันเกิดขึ้นค่ะ

ครอบครัวข้องใจตรงนี้ค่ะ

ก็มีพยาบาลนะคะ เรียกให้ไปเซ็นนะคะรับ

แล้วก็ยื่นของสิ่งนั้นให้ไป

เขาบอกว่าเป็นกระโหลกของพ่อ

ทนายสิทธาเนี่ยบอกว่าถามไปที่โรงพยาบาลแล้ว
บอกว่าเป็นนโยบายของแต่ละโรงพยาบาล

ขณะที่โรงพยาบาลบอกว่าตอนนี้ก็